สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วนะคะ
มื้อนี้ก็สิฮ้อนคือมื้อวานแต่เนาะโอ้ย
ฮ้อนหลายอย่าร้อนไปกว่านี้เลยนะคะ
พูดได้เขาก็ไม่ปรานีเราหรอกค่ะความร้อนเพราะว่าปีนี้อุณหภูมิสูงมาก
เตรียมรับมือไว้เลยนะคะโดยเฉพาะการดื่มน้ำเยอะ
คุณผู้ชมวันนี้วันที่สองมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว
อุณหภูมิโดยทั่วไปค่ะประมาณร้อยละประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียส
ให้คุณผู้ชมดูภาพตรงนี้นิดนึง
อุณหภูมิสามสิบห้าองศาเซลเซียสขึ้นไปเนี่ยจะตัดตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ
กรุงเทพมหานครเขาเรียกว่าตอนบนของประเทศนะคะ
สูงขึ้นไปแบบนี้แต่ว่าภาคเหนือและภาคอีสานตอนเช้าเช้า
อาจจะยังเย็นใช้คำว่าเย็นเท่านั้นพอ
อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะคะเพราะตอนนี้ตรวจพบ
ยอมความร้อนเกิดขึ้นตรงกลางแบบนี้ค่ะ

แสดงว่าช่วงนี้ประเทศไทยเป็นลักษณะของ
มันร้อนอบอ้าวว่ะตัวมันจะเหนียว
และอุณหภูมิที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เรารู้สึกได้ก็จะแตกต่างกัน
สมมุติว่าอุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส

ถ้าอุณหภูมิสี่สิบว้ายเราจะรู้สึกสี่สิบสามองศาเซลเซียสแม่

ว้าย นี่คืออุณหภูมิของประเทศไทยเหรอเนี่ย

นี่คืออุณหภูมิที่น่าจะสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ

ใครที่ เป็นเจ้าของไร่มันสำปะหลัง
ตากพืชผลทางการเกษตรไว้หรือว่าปลูกแตงโมเหมือนดิฉัน
ระมัดระวังกันหน่อยนะคะเห็นร้อนแบบนี้

ต้องรีบเก็บรีบจัดการให้ดี
พูดถึงเรื่องของฝนก็ตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
ฝนในประเทศไทยเมฆแทบไม่เจอเลย
จะเห็นว่าแผนที่ประเทศไทยเป็นสีเทาแบบนี้เมฆน้อยมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้ภาคใต้ค่ะอุณหภูมิฝนปริมาณฝน
จะอยู่ที่ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้นเอง
เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือ

จากฝนตกหนักต่อเนื่องเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
จากภาคใต้ฝนตกแล้วอย่าลืมนะวันนี้ค่ะ
กรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกเห็นไหม
สีฟ้าที่มันเกิดขึ้นน่าจะเกิดฝนได้
แต่เป็นลักษณะของฝนมาไวไปไวตกบ่ายจนถึงค่ำ
อ้าวระมัดระวังนิดเดียวนะคะ
ฝนน้อยคลื่นก็ลดลงตามไปด้วยอย่างเห็นได้ชัด
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
คลื่นสูงไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
คุณผู้ชมอย่างที่ดิฉันบอกไปนี่เป็นช่วงเวลานะคะ
ที่จะต้องเข้าไปช่วยพี่น้องภาคใต้
ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักที่เกิดขึ้น
นี่เป็นภาพที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
พี่บินพี่บินบรือฤทธิ์พร้อมทีมงานร่วมกระตันยู
เอาถุงยางชีพเดินลุยน้ำไปเลยค่ะ
ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ตลาดมูโนะอำเภอ

พอไปถึงมอบของแล้ว
ก็ต้องพูดคุยให้กำลังใจกับชาวบ้าน

โอ้โหตกอกตกใจเลยอะไรเม็ดดำมันเต็มชายหาดไปหมดเลย
เขาบอกตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอแบบนี้
เอาสรุปมันเป็นตะกอนหินภูเขาไฟค่ะ
คาดการณ์กันว่าน่าจะลอยมาจากภูเขาไฟในประเทศอินโดนีเซีย

ก่อนหน้านี้มีข่าวไปแล้วนะคะที่หาดสมีหลา
จังหวัดนอกจากนี้นะคะเจอที่หาดสมิลา
เจอที่นครศรีธรรมราชและเจอที่นราธิวาสมาก่อน
ไม่ได้เป็นเรื่องผิดแผกแต่อย่างใด
แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติค่ะ